นาฬิกาสี่สิบหกนาทีติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อย่านถนนวัดเกาะที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
นักศึกษาวัยยี่สิบปีเป็นผู้ชายนะถูกเยาวชนสองคน
เขาบอกว่าอายุน่าจะประมาณสิบกว่าเท่านั้นเองสิบสามสิบสี่เท่านั้นเอง
ใช้ปืนดูสิมาจี้เขาเอาปืนจ่อเอวเขาเพื่อจะเหมือนขอเงิน
ไถเงินอะไรแบบนี้นะครับจนภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถที่จะจับภาพไว้ได้กับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
แล้วก็นักศึกษาวัยยี่สิบปีคนนี้นักศึกษานุ่มคนนี้ก็ให้การบอกว่า
โอ้โหตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเมื่อวันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์เวลาสักประมาณทุ่ม
ตัวเขาเองกำลังไปซื้อของภายในร้านสะดวกซื้อก็พกเงินไปห้าร้อยบาท
จังหวะที่กำลังหยิบเงินในกระเป๋าอยู่หน้าร้านนะจู่มีเด็กชาย
สองคนลักษณะมอมแมมก็เดินมาประกบแล้วก็ใช้สายตามองมาผิดปกติ
กว่านะก็ยกมือที่มีผ้าพันแผลมาจี้เอวแล้ว
อะไรมาจี้เอวปรากฏว่าเห็นบางอย่างเห็นปลายกระบอกปืน
โอ้โหระหว่างนั้นนักศึกษานุ่มคนนี้ก็ตกอกตกใจแล้วครับ
ก็พยายามที่จะเดินหลบเดินเลี่ยงแต่ก็เลี่ยงไม่ได้ก็กลัวเหมือนกันนะ
แล้วก็เด็กตัวเล็กมันก็แก๊ก
เหมือนกับจะยิงปืนอะ
ใช่ฮะแก๊กเลยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าตัวเขาพยายามวิ่งหนีก็วิ่งได้ทัน
วิ่งได้ทันนะฮะแล้วก็ ขอความช่วยเหลือตะโกนขอความช่วยเหลือ
ว่าเกิดเหตุการณ์นี้กับเขานะครับตอนที่เขาวิ่งหนีเนี่ย
เด็กก็ตกใจสองคนเนี่ยเด็กสองคนนี้ตกใจวิ่งหนีไปด้วย
ต่างคนต่างหนีนะฮะแล้วก็ผู้เสียหายไปแจ้งความ
ล่าสุดนะครับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์คือเมื่อวานนี้นะฮะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาตำรวจชุดสืบสวนสนสายไหม
สามารถตามจับกลุ่มตัวเด็กที่ก่อเหตุทั้งสองรายได้นะครับ
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์
สองวันต่อมา เจ็ด กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
ตำรวจจับกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุสองรายได้ที่ย่านราชบุรณะ
ขณะที่เด็กกลับบ้านไปหาแม่
เด็กทั้งสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
คนโตตัวใหญ่กว่าอายุ

อาศัยอยู่กับญาติที่แคมป์คนงานในซอยเพิ่มสินยี่สิบ
เด็กทั้งสองคนชอบเดินขอเงินคนทั่วไป
อยู่บริเวณนั้นเป็นประจำนะฮะ

เด็กสองคนก็มีพฤติกรรมแบบนี้
ชอบมาขอเงิน มาถ่ายเงินมาถ่ายตังค์

แต่ทุกครั้งที่มาไม่เคยพกอาวุธใดมา
มีครั้งที่มาก่อเหตุล่าสุดเอาอาวุธปืนมาด้วย
นายเอนามสมมุติผู้ก่อเหตุเปิดเผยนะครับว่า
เวลาที่ตัวเขาเองกับตัวลูกพี่ลูกน้องหิวข้าว
ตัวน้องหิวข้าวนะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
ก็จะเดินขอคนบริเวณที่เกิดเหตุเป็นประจำอยู่แล้ว

ตัวเองได้ขอเงินผู้หญิงคนหนึ่งได้มาสี่สิบบาทแล้ว
แล้วก็ไปขอจากผู้ชายอีกคนนึง

เด็กก็เลยนำปืนพลาสติกที่ซื้อมา

ปืนปลอมเนี่ยนะออกมาจี้
โดยทำเป็นเหมือนทีเล่นทีจริง
ก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะวิ่งหนีไป

เคสที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้
ใช่คือตอนที่เขาเอาปืนจี้แล้วเหมือนกับจะกดยิง

แต่ตอนนั้นนะผู้เสียหายนะตกใจ
คือตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นปืนจริงปืนปลอม
แต่ได้ยินเสียงแก๊กแล้ว
ถ้าเป็นปืนจริงก็คือลั่นไกลแล้ว
หลังจากเด็กทั้งสองคนก่อเหตุ
ทั้งสองคนบอกว่าไม่ได้หลบหนีไปไหน
ก็ยังวนเวียนอยู่บริเวณที่ก่อเหตุ
เพราะไม่คิดว่าจะถูกแจ้งความแล้วก็ถูกจับกลุ่ม
ตอนที่ไปหาแม่ที่บ้านย่านราชบุรณะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนได้เชิญผู้ปกครอง
มารับทราบการกระทำของเด็กทั้งสองคนแล้ว
แล้วก็จะเชิญเจ้าทุกข์มาพูดคุยกับผู้ปกครอง
ด้านพ่อของผู้เสียหายพ่อของนักศึกษานะ
บอกว่าปกติในช่วงเวลาดังกล่าวบริเวณที่เกิดเหตุ
คือจริงมีผู้คนอยู่พลุกพลาดเหลือเกิน
ก็ไม่คาดว่าจะเกิดเหตุขึ้นกับลูกชายของตน

แล้วก็ไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับเด็กทั้งสองคนด้วยนะ
เพราะว่าผู้เสียหายแล้วก็ครอบครัวผู้เสียหายเนี่ย

เพราะว่าอย่างแม่ของน้องนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ

ก็เลยแบบเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าอีกหน่อย
แม่เดินมาซื้อของแบบนี้แล้วเจอเด็กมาทำแบบนี้

ส่วนเจ้าปืนปลอมของกลางเนี่ย
คือตอนที่เกิดเหตุที่ทั้งผู้เสียหายตกใจวิ่งหนี

ก็ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
ก็พบว่าเป็นปืนกระบอกนี่แหละเป็นปืนปลอมนะครับ

เด็กชายเคยไปก่อเหตุที่ไหนอย่างไรมาบ้าง
หลังจากนี้จะต้องดูแลกันยังไงต่อนะครับ